ครับเดี๋ยวช่วงแรกวันนี้ไปดูในหลายพื้นที่กันหน่อย
คุณผู้ชมก็ยังคงมีงานสงกรานให้ไปเที่ยวกันอยู่นะครับ
ก็ยังคึกคักนะฮะเช่นเดียวกันกับที่ศรีลมวันนี้เขาคาดการณ์ว่าจะมีคนเยอะมากที่สุดครับ
ทางตำรวจเองก็บอกว่าวันนี้จะมีนักท่องเที่ยวราว เจ็ดหมื่น คนเข้าไปเที่ยวสีลมคืนสุดท้าย
ติดตามบรรยากาศพร้อมกันกับคุณมาซิรีกล่อมแก้วรายงานสดบรรยากาศเข้ามาให้ชมกันครับ
วันสุดท้ายของการเล่นน้ำสงกรานที่ถนนศรีลมในปีนี้แล้วนะคะ
แต่ก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าจะเหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ
อย่างนักท่องเที่ยวชาวไทยกลุ่มนี้นะคะมาจากทั้งสาทรพระรามสองและห้วยขวางมาร่วมเล่นในโดยโดยปกตินะคะจะมาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์ที่สีลมทุกปีเพราะเสน่ห์ความหลากหลายของชาวต่างชาติ
มาทุกครั้งก็รู้สึกว่าได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
แบบเล่นแป้งมันก็แบบพูดประมาณคนแบบปะแป้งแล้วแบบมันก็
แม้จะติดป้ายประชาสัมพันธ์ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
แต่ก็ยังพบชาวต่างชาติที่แต่งตัวล่อแหลมอยู่บ้าง
จึงต้องมีการประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวปรับปรุงการแต่งกาย
โดยจะมีร้านเสื้อผ้าแผงลอยคอยให้บริการในระแวกใกล้เคียงค่ะ
มีเพียงนักท่องเที่ยวทำโทรศัพท์หายแล้วก็ได้คืนแล้วหนึ่งรายค่ะ
แม้วันนี้จะมีคนเล่นน้ำที่ศรีลมมากที่สุด
แต่พ่อค้าแม่ค้าก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันว่ายอดขายลดลงครึ่งต่อครึ่งค่ะ
ของที่ซื้อมาอาจจะขายไม่หมด
จึงต้องมีการงัดกลยุทธ์ต่างเพื่อมาดึงดูดลูกค้า
ขายประจำอยู่ที่นี่ทุกปีนะคะ
บอกว่าปีนี้จากปกตินะคะ
รายได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน
ก็ลดเหลือเพียง ห้าถึงหกพัน บาทต่อวัน
เป็นผลมาจากการจัดระเบียบที่เคร่งคัด
จึงต้องมีการลดราคาสินค้าครึ่งต่อครึ่ง

คือส่วนมากคนที่มาขายจะมาทุกปี
ร้านแถวนี้หลายคนขายมาสิบกว่าปีหกเจ็ดปี

เพราะว่าหลายคนเขาบอกไม่ไปอะ

เขาเล่นแป้งได้รถวิ่งได้

คือเขาเอาเงินไปเขาบอกมานี่แล้ว

แต่ว่ากล้าพูดเลยปีนี้ไม่มีใครขายแอลกอฮอล์
ส่วนนิสิตปีสามจากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยแก๊งนี้

ตะโกนเรียกลูกค้าทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนค่ะ
ลดราคาซองกันน้ำจาก สี่สิบ เหลือ สิบห้า บาท
และยังคงมียอดขายราววันละสองหมื่นนะคะ
ซึ่งรายได้ทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่าย
ก็จะมอบให้กับมูลนิธิการกุศลค่ะ
และอีกราวประมาณสามสิบนาทีนะคะเจ้าหน้าที่
ก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวออกจากพื้นที่
เพื่อเป็นการคืนพื้นผิวการจราจรนะคะ